ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้ชวนกันคุยเรื่องทองหน่อยนะทองคำทองรูปพรรณเนี่ยนะครับ
ตามที่เขาบอกว่ามีเงินเขานับเป็นน้องมีทองเขานับเป็นพี่ค่ะ
แล้วถ้าไม่มีเลยล่ะคะ ไม่ครบ ไม่ครบ คือในยุคในสมัยเนี้ย
ยุคนี้สมัยนี้เนี่ยการลงทุนของคนมันมีหลากหลายรูปแบบ ใช่ค่ะ
ใช่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทั้งขึ้นทั้งลงนะครับ ใช่

คุณเข็มมาสอนนี่ไม่รู้ต้องกี่บาทเนี่ยฝากถามคุณพ่อคุณแม่ผ่านทางนี้ด้วยดูอยู่
ไม่สมัยก่อนเล่นเกมโชว์ใช่ไหมเวทีทองแล้วก็ได้ทองคำตอนเด็กอะ
แต่ก่อนเล่นละครแล้วไปเล่นเกมโชว์

วันนี้ทองร่วงเยอะเลยฮะราคานะครับ

ก็ร่วงไปแล้วสามร้อยบาทนะสิบสี่สิบห้าสิงหาคม

ราคาปรับลดลงไปอีกสองร้อยห้าสิบบาท

ราคาขายทองคำแท่งนะหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบบาท
ถ้าเราไปซื้อที่ร้านไม่รวมค่ากำเน็ต
ถ้าเป็นทองรูปภัณฑ์ราคาขายออก หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าสิบ บาท
นี่คือถ้าเราจะไปซื้อนะมัน

โอ้โหพอทราบข่าวนี่ไปกันเต็มไปหมดเลย
ก่อนที่จะไปปิดตลาดตอนเย็นนะครับ
ไปปรับเพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยบาท
ทำให้ราคาทองคำแท่งรับซื้อบาทละหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบบาท
ขายออกบาทละ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ บาท
ทองรูปภัณฑ์รับซื้อบาทละหนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบสองบาท
ขายออก หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท

เดี๋ยวถ้ามันขึ้นขึ้นขึ้นเราก็มีแต่กำไร

ใช่ไหมหรือว่าคนที่จะแบบเอาละเดี๋ยวจะไปขอสาวแล้ว
ต้องเอาทองไปห้าบาทสิบบาทซื้อตอนนี้นี่แหละ

ไปหาซื้อทั้งทองรูปภัณฑ์แล้วก็ทองคำแท่งนะครับ
จะได้เก็บไว้นะฮะเป็นสินทรัพย์เพื่อเกรงกำไรด้วยนะครับ
ร้านทองหลายแห่งบนถนนเยาวราชวันนี้นะ

ต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่าสองชั่วโมงกว่าจะถึงคิวได้ซื้อ
ซื้อประจำอยู่แล้วค่ะแต่ว่าจะมาในช่วงที่มันทองลง
ถ้ามันแบบเราก็จะดูว่าช่วงแรกเนี่ยมันลงประมาณเท่าไหร่
แต่ถ้าสมมุติว่าเราดูแล้วมันน่าจะดาวน์ลงอีก
เราก็จะมาในช่วงที่เราคิดว่าเออมันน่าจะแพร่แค่นี้นะ

เราเก็บเป็นสะสมแล้วเราก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร
ถ้าเราเก็บไว้ในช่วงถ้าสมมุติว่ามันขึ้น

ก็เหมือนเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัวอย่างนี้ค่ะ
การซื้อทองก็คือการเก็งกำไรชนิดหนึ่งครับ
มีขึ้นมีลงตามกระแสเศรษฐกิจ
เพราะ มูลค่าของทองเนี่ย อ้างอิงจากดอลลาร์สหรัฐเป็นหลักครับ

ร้านทองบอกว่ายอดขายเพิ่มร้อยละสิบ
นี่ทองรูปภัณฑ์ทองคำแท่งก็นิยมพอกัน

จริงแล้วในส่วนใหญ่นะครับ
นักลงทุนในบ้านเราเองก็จะถนัดขาซื้อมากกว่าขาขายนะครับ
เนื่องจากว่าต้องเรียกว่าเงินถุงเงินถังนะครับ
คนส่วนใหญ่ที่มาซื้อทองเนี่ยไม่ใช่เป็นเงินที่กู้ยืมมานะครับ
เป็นเงินที่ได้มาจากการทำงานการเก็บออม

แต่ว่าในรอบนี้เองเนี่ยต้องบอกว่ามีนักลงทุนหลายรายนะครับ
ที่ ลงทุนในลักษณะที่เห็นว่ายังเป็นขาลงอยู่ครับ
เพราะฉะนั้นซื้อไปพอขัดทุนมีการคัดลอสครับ
แล้วกลับมาซื้อใหม่ในช่วงที่ราคาปรับฐานลงครับ
นี่ค่ะ คือราคาทองคำในประเทศไทย
อ้างอิงจากการซื้อขายทองคำล่วงหน้าในตลาดโลก
ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ราคาทองคำในตลาดโลกลดลง
คาดว่าเกิดจากวิกฤตค่าเงินของตุรกีที่ตกต่ำอย่างหนักอะค่ะ
ผู้ค้าทองก็เลยมองว่าวิกฤตที่เกิดขึ้นเนี่ยมันยังไม่จบนะคะ

หมายความว่าราคาทองคำภายในเดือนนี้

คือตุรกีเนี่ยวิกฤตเศรษฐกิจกำลังกระทบเป็นโนมิโดอยู่เหมือนกันนะฮะ
มันก็มาถึงราคาทองคำด้วยอะไรพวกนี้นะครับ
ซึ่งเรื่องวิกฤตของตุรกีเนี่ยมันคงยังไม่จบง่าย
แต่ถ้าแนวโน้มของเราเนี่ยที่จะลงไปอีกเนี่ยนะ
คุณจิตติตั้งสิทธิพักดีนายกสมาคมค้าทองคำบอกว่า
ราคาที่ปรับลดต่ำลงในวันนี้นะคุณเขมสอน

เป็นราคาปรับลดต่ำลงต่อเนื่องในช่วง สี่ห้า วันที่ผ่านมานะครับ
บรรยากาศการซื้อขายทองคำแท่งตอนนี้มีเยอะมาก
ทองรูปภัณฑ์ก็เยอะถึงขั้นบางร้านต้องสั่งจองนะครับ
การซื้อขายในขณะนี้ผู้ลงทุนมองว่าแนวโน้ม
ราคาทองจะลดลงในระยะสั้น
และมีโอกาสปรับเพิ่มขึ้นหลังจากนี้
คุณจิตติตั้งสิทธิพักดีนายกสมาคมค้านทองคำมองว่า
ถึงจะลงมันก็ไม่ต่ำกว่าหนึ่งหมื่นแปดพันบาท
เพราะฉะนั้นวันนี้ที่ไปปิดอยู่ที่
ราคาขายออกนะฮะทองคำแท่ง หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ บาท
ราคาขายออกทองรูปภัณฑ์ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนี่ย
แสดงว่ามันยังไม่ถึงหมื่นแปด ค่ะ
มันน่าจะต่ำได้อีกแต่ไม่ต่ำกว่าหมื่นแปดแน่นะครับ
ขณะที่นายแพทย์กฤชรัฐฮิรัญยสิริ
บอกว่าขณะนี้ความต้องการทองคำจากทั่วโลกมีมากขึ้น
ส่งผลให้ทองในตลาดโลกเริ่มขาดตลาด
หาเศษทองออกมาหลอมได้ไม่พอต่อความต้องการ
ส่งผลให้การหาทองคำนำเข้าจากไทยมันก็ยากลำบากขึ้นไปอีก
มันก็อาจจะส่งผลเกี่ยวพันกันอะไรพวกนี้
ค่ะก็เท่าที่จำได้ในช่วงสองปีที่ผ่านมา
ถ้าเกิดว่าราคาทองคำที่สูงที่สุดนะบาทละ สองหมื่นเจ็ดพัน อันนี้เคยแตะถึง
แล้วก็ไม่ถึงอีกแล้วแล้วก็ร่วงลงมาเรื่อย
ตอนนี้หมื่นแปดแต่ถ้าใครซื้อเก็บไว้มันก็จะมีวงจรของมันนะ
เคิร์ฟขึ้นเคิร์ฟลงท่านก็ดูให้ดี
ค่ะคุณเก็บไว้เยอะไหมคะ?
สองร้อยจะถึงหรือเปล่าตอนนี้ หัวเราะแบบแห้ง หัวเราะแห้ง